สุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวม

อาภะ โรค

การรวมของ พรรค เด็กพรรค

นะครับ

เสรีรวมไทยเนี่ยก่อตั้ง

ท่ามกลางความขัดแย้งของ
ฝ่ายของบ้านเมืองนะครับ เรา
พยายามอย่างยิ่งว่า

ต้องยึด ถือความถูกต้องชอบธรรมนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ยืนยันว่า กว่าจะมาถึงในวันนี้พี่น้อง
คนคงจะเห็นได้ดีว่า มีการพยายามที่จะสืบทอดอำนาจ
ตั้งแต่มีการยึดอำนาจมาชี้มูลมานะครับ
ออกคำสั่งออกกฎหมายมาตั้งพรรคการเมืองนะครับ
แล้วก็ให้พรรคการเมืองเสนอชื่อ นะหัวหน้าคณะปฏิวัติ
มาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคต่างๆพรรคต่างๆ
และพี่น้องประชาชนนะครับ อย่าอย่าคำนึงถือว่า
อันนี้เมื่อรับเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย
นะครับ จะ จัดรัฐบาลกันอย่างไร นะครับ
ไหนมีคะแนนเสียงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
เราก็จะต้องนึกที่มาที่ไปนะครับ
ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นะ มีที่มาที่ไป อย่างไรบ้างนะครับ
ถ้าท่านมองย้อนกลับไปท่านคงจะเห็น ที่หมดที่

นะครับ จะยืนหยัดอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรก็ตามนะครับ
แล้วก็ขอเรียกร้องให้พรรคการเมืองต่างๆที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคใหญ่พรรคอะไรมีจำนวน
นะแล้วก็ส่ง ผู้แทนที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับ
มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ แล้วก็ยืนยันยืนยันอยู่เคียงข้างฝ่ายไหนอย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้น ผลการเลือกตั้งต่างๆในครั้งนี้นะครับ
ก็พี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนคงจะทราบได้ดีว่า

คนในชาติหรือแม้แต่ต่างชาติดูถูกเหยียดหยามนะ

คนเรานะครับเรียนตรงต้องมี
เกียรติยศมีมีศักดิ์มีศรีนะครับ
จะไป คิดแต่ผลประโยชน์ที่ท่านได้รับอยู่นะครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นบุคคลนะครับ
ที่ เป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองแล้วนะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงาน
มาก่อนกันแล้วทั้งนั้นนะครับท่านจะต้องเอา ตำแหน่งหน้าที่ของท่านนะครับมาทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเองในฐานะ
หน้าที่ตำรวจนะครับนะเคยสืบสวนสอบสวนอะไรต่างๆมามากมายผมก็จะไม่ยอมให้ท่านนะครับ ดำเนิน

ขอให้ท่าน นะ ดำเนินการเลือกตั้งใน
ความเรียบร้อย บริสุทธิ์ยุติธรรมด้วย
สิ่งใดๆที่ดำเนินการไปนะครับ
มันไม่ชอบมาพากลนะ
ขัดจากข้อเท็จจริงขัดต่อกฎหมาย
นะหรือขัดต่อความเป็นธรรมอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ผมคิดว่านะ ยังพอมีเวลาให้ท่าน
ได้ปรับตัวนะครับตั้งใจนะครับ
มารับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้ประเทศชาติ
คำนึงถึง บ้านเมืองนะครับ
รวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักด้วย
และถ้าหากจะให้ การเลือกตั้ง
ครั้งนี้จะเป็นความเรียบร้อยบ้านเมืองสงบเรียบร้อยต่อไปนะครับ ผมก็
ขอเรียกร้องให้คุณเป็นอิสระ
เสียสละนะลาออกซะ

ให้เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ
ออกระเบียบออกคำสั่งอะไรต่างๆถูกต้อง
การเลือกตั้งที่ดีนะครับ
เป็น รัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อบริหารบ้านเมืองต่อไป
เริ่มเองนะครับ ขอบคุณครับ